เอามาเริ่มข่าวแรกเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหแถวโคครามเขาตกใจกันหมด
มีคนไปเจอวัตถุต้องสงสัยนึกว่าระเบิด

คุณผู้ชมวัตถุที่ว่านี้นะฮะหลายคนก็ตกอกตกใจ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอยู่ในซอยประเสริฐมนุกิจ ยี่สิบเก้า แยก เจ็ด
แขวงจราเข้บัวเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร

เดินเข้าไปสักหกสิบเมตรมีบึงขนาดใหญ่

ตอนเย็นเนี่ยนะมีคนตกปลาอยู่ริมบึง
แล้วคนตกปลาไปเจอเฮ้ยมันมีวัตถุต้องสงสัยวางอยู่

ก็ไปแจ้งความให้กับตำรวจไปตรวจสอบนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปถึงเอาสายกั้นเลย
กั้นเป็นแนวป้องกันเอาไว้ไม่ให้ใครเข้าไปนะฮะ
นะฮะแต่ว่าจากการตรวจสอบมันคือไฟแช็ก อ๋อฮะ
มันคือไฟแชคแต่ว่าเป็นไฟแชคแก๊สขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายกับระเบิดแบบลูกเกลี้ยงอะ
ที่มันเป็นเป็นอะไรกระป๋องอะกระป๋องอะเออสภาพเก่าสนิมมันขึ้นเกลอะทีเดียวนะฮะแล้วก็มีเทปพันเอาไว้ด้วย
รอบถังเนี่ยค่อนข้างแน่นมากทีเดียวนะฮะเอาไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ
ไม่ไม่ใช่ระเบิดครับ เป็นไฟแช็กครับ ไฟแช็กเลียนแบบเลียนแบบลูกระเบิด แต่ว่า แต่ว่าเป็นไฟแก๊สไฟแก๊ส
ใช้แก๊สเติมที่ตูดนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็เอามา มาเล่นกันนะครับเลียนแบบ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้กระจายกำลังกันไปตรวจสอบบริเวณโดยรอบนะ
เพื่อไปหาสิ่งของผิดกฎหมายอื่นแต่ก็ไม่ได้พบอะไร
สุดท้ายก็เป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกันนะครับ